เรื่องของกฎหมายคุ้มครองดูแลข้อมูลส่วนบุคคล
ได้ยินกันมาบ้าง ข่าววันนี้ข่าววันนี้คือ
ตายแล้ว คนงง คนงงว่าเฮ้ยอีกหน่อยแล้วถ่ายรูปไป ใช่
สมมุติมีคนเดินอยู่ข้างหลังฉันจะโดนแจ้งความหรือเปล่า
ใช่เพราะว่าคือตอนนี้มันมีการแชร์กันเป็นข้อความ
ที่เหมือนมีคนสรุปมาให้ใช่ไหมคะคือฉันยังไม่กล้าลงรูปที่ไปทำปู่อือเลยเธอ
เพราะมีชาวบ้านเป็นร้อยเลยเธอเดี๋ยวชาวบ้านร้อยคนมาฟ้องฉันทำยังไง
มันอยู่ที่เจตนา ใช่คือต้องบอกก่อน
ว่าตอนนี้มันมีการแชร์ต่อกันในโลกออนไลน์เป็นสรุปมาเป็นข้อว่า
สมมุติถ้าเราถ่ายไปแล้วโพสต์ลงติดหน้าคนอื่นโดยที่เราไม่ขออนุญาต

เขาก็เลยกลัวกันตอนนี้ตอนทำข่าวก็แล้วยังไงล่ะจะทำข่าวกันยังไงได้บ้าง
แล้วเหมือนแต่ถ้าสมมุติเราไปทำข่าวชาวบ้านแล้วชาวบ้านอยู่ข้างหลังเต็มไปหมดล่ะเธอ

นี่ไงจริงเราก็พยายามหลีกเลี่ยงอยู่แล้วก่อนหน้านี้แต่ด้วยความที่อย่างที่บอกไปอยู่ที่เจตนา
ถ้าเจตนาเราไม่ได้ทำเพื่อการค้าขายหรือว่าเอาไปทำให้เขาแบบดูไม่ดี
หรือว่าทำอะไรที่ไม่ดีอย่างนี้เจตนาเราไม่ได้ตั้งใจแบบนั้นก็ไม่เป็นไร
ทีนี้ วันนี้เดี๋ยวสรุปแบบสรุปแบบใหม่แบบที่ทุกคนจะได้ไม่ต้องสับสนกัน
ไอ้ที่แชร์กันมาลืมไปก่อนเลยนะคะลืมไปเลย
วันนี้นะคะรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาบอกผมขอออกมาชี้แจง
เพื่อทุกคนจะได้เข้าใจตรงกันแบบชัดเจนฟังจากข่าวใส่ไข่ไทยรัฐทีวีนี่แหละนะ
พันธุ์ตำรวจเอกสิริวัตรดีพอออกมาบอกนะคะว่า
เอาอย่างนี้ข้อที่หนึ่งฟังดีข้อที่หนึ่งนะคะการถ่ายภาพหรือคลิปวีดีโอนะ
ถ้าติดภาพบุคคลอื่นโดยไม่เจตนาสมมุติว่าพี่มดดำไปถ่ายรายการ
ติดภาพคนอื่นหรือเราไปถ่ายคลิปอยากถ่ายวิวแต่ติดคนเดินผ่านไปผ่านมา
แต่เราไม่ได้เจตนาและไม่ได้ก่อให้เขาเกิดความเสียหาย
คือไม่ได้ไปติดภาพตอนเขากำลังทำอะไรน่าเกลียดหรืออะไรอย่างนี้
ก่อให้เกิดความเสียหายเลยและใช้เพื่อวัตถุประสงค์ส่วนตัวของเรา

ทำได้ทำได้ถ่ายรูปถ่ายคลิปติดคนอื่นโดยไม่เจตนาและเขาไม่เสียหาย
ทำได้สองถ้าเราเอาคลิปหรือภาพเหล่านั้น
ถ่ายภาพแล้วก็ไปโพสต์ โดยที่มันก็มีภาพของคนอื่น
สื่อสังคมออนไลน์นี่แหละถ้าทำด้วยวัตถุประสงค์ส่วนตัว
และไม่ได้แสวงหากำไรทางการค้าและไม่เสียหายทำได้เหมือนกัน
ถ่ายคลิปถ่ายภาพถ้าติดโดยไม่เจตนาใช้ส่วนตัวเขาไม่เสียหายทำได้
โพสต์คลิปโพสต์ภาพถ้าไม่ใช่เพื่อการค้าแสวงหากำไร
และเขาไม่เสียหายทำได้

อันนี้มีคนโฆษณาที่บอกว่าเขาเขียนสรุปมาให้ว่า
ถ้าคุณจะติดกล้องวงจรปิดต้องติดป้ายเตือนเอาไว้ชัดว่าบริเวณนี้มีกล้องวงจรปิด
อันนี้ลืมไปเลยนะคะความเข้าใจใหม่นะคะ
ถ้าติดกล้องวงจรปิดภายในบ้านไม่ต้องมีป้ายแจ้งเตือนค่ะ
ถ้าเราติดเพื่อป้องกันอาทยากรรมและรักษาความปลอดภัย
เพราะฉะนั้นสมมุติวันนี้เกิดอยากจะซื้อกล้องวงจรปิดมาติดที่บ้านหรือบริษัท
ไม่ต้องทำป้ายว่าตรงนี้มีกล้องวงจรปิดนะจ๊ะ
อันนั้นมันเหมือนเป็นการเป็นบอกโจรอะเนาะมันจะไปติดป้ายบอกทำไมใช่ไหมอันนั้นไม่จำเป็นต้องบอก
ไม่ต้องค่ะติดได้เลยใครอยากติดกล้องวงจรปิดปิด
เพื่อการปลอดภัยหรือว่ารักษาป้องกันอาชญากรรมติดได้เลยไม่ต้องทำป้ายบอกอะไรใดทั้งสิ้นนะคะ
และการทำข้อมูลส่วนบุคคลการนำข้อมูลไปใช้เนี่ย
กรณีที่ไม่ต้องขอความยินยอมนะอยู่ในแค่อยู่ในแค่นี้นะคะ
อันนี้คือทำได้เลยโดยไม่ต้องขอความยินยอมนะคะมีกรณีไหนบ้าง
หนึ่งถ้าเป็นการทำตามสัญญามีการตกลงสัญญากันแล้ว
ว่าอนุญาตสมมุติอย่างธนาคารเขาจะมีเขียนข้อความไว้ว่า
อนุญาตให้ธนาคารเอาข้อมูลส่วนบุคคลไปใช้ได้
และถ้าเราเซ็นยินยอมอันนี้คือทำตามสัญญา
เขาไม่จำเป็นต้องมาขอความยินยอมจากเราอีก
สองถ้าเป็นการนำข้อมูลไปใช้ตามที่กฎหมายให้อำนาจ

สามถ้าเป็นการใช้เพื่อรักษาชีวิตและร่างกายของบุคคล
เช่นสมมุติไปเจอคนเกิดอุบัติเหตุ

เพื่อที่จะประกาศตามหาญาติหรืออะไรอย่างนี้

เพราะว่าอันนี้ถือว่าเพื่อรักษาชีวิตหรือว่าร่างกาย
เพื่อเป็นการค้นคว้าวิจัยทางสถิติ
เพื่อเป็นการศึกษาแบบนี้ไม่ต้องขอความยินยอม

ปกป้องผลประโยชน์หรือสิทธิ์ของตัวเอง
ไม่ต้องขอความยินยอมนะคะ

แล้วก็ใครที่ไปเจอข้อมูลเก่าที่เขาส่งต่อกัน

เอาอันใหม่นี้จะได้เข้าใจตรงกันแล้วก็จะได้ไม่สับสน

แต่สิ่งหนึ่งที่เขาเตือนมาอย่างเช่นใบแจ้งความ
อันนี้คือความสะใจคุณฟังดีนะฮะ

สมมุติวันนี้ฉันไปแจ้งความอย่างแองจี้แองจี้ด่าฉัน
แล้วฉันบอกเอาแล้วกูสะใจกูแจ้งความมึงแล้ว

คุณแม่อย่างกรณีที่บางทีอะ
เมียหลวงบุกไปตบเมียน้อยแล้วถ่าย

นั่นก็มีสิทธิ์ฟ้องได้อันนี้คือเรายกเคสบายเคสเลยอะ
การถ่ายคลิปประจานอันนี้เขาฟ้องหมินได้อยู่แล้ว
เพราะว่าทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียง
อันนี้จากใจของคนที่เคยถูกฟ้องหมินประมาทมาก่อน

มิ้นเพิ่งรู้มิ้นเพิ่งรู้เหมือนกัน
เพิ่งรู้เหมือนกันว่าถ้าสมมุติว่าการฟ้องหมินประมาทอะค่ะ
ยิ่งจริงคือสมมุติว่าถ้าเราถ้าเราพูดพูด

แล้วเราเอามาพูดยิ่งข้อความนั้นเป็นจริงเท่าไหร่

ฟังดีดีนะแม้กระทั่งเอาง่าย
สมมุติเราไปถ่ายเมียหลวงเมียน้อยเมียหลวงบุกถ่ายเมียน้อย

แต่คุณยิ่งไปพูดความจริงเยอะเท่าไหร่ยิ่งผิด
ถูกต้องเพราะว่าคุณทำให้เขาเสื่อมเสีย

สมมุติเมื่อก่อนจะไปตบทวงหนี้คนอย่างนี้

ใช่แต่ฉันว่าเขาฉันผิดใช่

นี่มึงจะขึ้นเงินกูหรือไม่เนี่ยที่เรา

คือเขาโกงคุณเขาผิดในเรื่องของแพ่งถูกไหม

เขาบอกว่าถ้าสมมุติอย่างเงี้ยว่าเราอะ

เมื่อไหร่จะคืนเงินแล้วไประบุเป็นตัวเขาอะ

ถ้าคนในถ้าคนในโลกออนไลน์รู้ว่าคนที่คุณพูดถึงคือใครอะ
และเขาสามารถเหมือนกับชี้แจงได้ว่า
ต่อให้คุณสมมุติคุณใช้คำว่าน้ำนามสมมุติ
แต่คุณบอกว่าเนี่ยน้ำที่อยู่ย่านบางนาซอยนี้
นามสมมุติแต่ถ้าในซอยนั้นมีคนชื่อน้ำอยู่คนเดียว

ประจานเขาความจริงเท่าไหร่หรือยิ่งแฉความจริงเท่าไหร่

เว้นที่จะหลุดได้คือเมื่อความจริงที่เราหมินประมาทอันนั้น

น้อย อันนี้เขาก็ชอบแย้งกันว่าแล้วเรื่องของผมเนี่ย
เป็นเรื่องส่วนตัวแบบแล้วไปพูดมันได้ประโยชน์กับคนยังไง
นั้นไม่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะไงอันนั้นคือเรื่องส่วนตัว
อันนั้นถ้าเขาฟ้องมาอันนั้นก็คือผิดโดนหมินประมาทจริง
เปรียบเทียบปรับหรือจะยอมความอะไรก็แล้วแต่

แล้วบางทีไปถ่ายรูปที่วัดคนเป็นร้อย
บอกลุงว่าออกไปหน่อยค่ะได้ไหมคะ

เจตนาแล้วเขาไม่ได้เสื่อมเสียไม่ผิด

เอาสมมุตินะว่าสมมุติเขาพาแบบกิ๊กเขาไปเที่ยว

ป๊าบ เราถ่ายรูปไปติดคู่เขาลง

แต่ประเด็นสุดท้ายแล้วคือมันอยู่ที่เจตนาของคนถ่าย

แล้วเราไม่ได้จะถ่ายเพื่อที่จะแบบส่งประจานให้เมียเขารู้ว่า

ไม่รู้ เราไม่ผิดแต่แต่มันก็ต้องถ้าเขาสมมุติเขาฟ้องอะ

แต่คือถ้าเราพิสูจน์ได้ค่ะมันก็ไม่ผิด
แต่จริงๆก็คือก็ก็ไม่ต้องมีหรอกเนาะกิ๊กก็ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา